ที่ผ่านมาเกมฟุตบอลไทยลีกสามก็เกิดข่าวเฉาขึ้นเหมือนกันเพราะว่ามีนักเตะนะครับ
ในสนามฟุตบอลเนี่ยนะครับฟันศอกจนคู่แข่งเนี่ยนะครับ
ต้องเย็บถึงยี่สิบสี่เข็มแล้วเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลยครับ ก็เป็นเกมที่เมื่อวานเนี่ยเต็มฟีดเลยนะครับ
จังหวะสำคัญสำคัญของคู่นี้ในสนามนี่โหแทบไม่ค่อยได้เห็นกันเลยครับเนี่ยครับ
มาดูจังหวะนี้ครับ เจอกันทั้งเกมครับต่อกันไปต่อกันมา สุดท้ายแล้วครับ
อิสเรศน้อยใจบุญเดินเข้าไปปั้งเลยครับโอ้โหสับศอกครับ ร่วงไปตรงนี้
ก็แน่นอนครับทำร้ายคู่แข่งก็โดนใบแดงไปแต่ว่าที่มันหนักจริงเนี่ยคือนักเตะ
ของทางนอสกรุงเทพเนี่ยแหละครับ ที่เอาชนะไป สามศูนย์ นะครับ
โดนสอกจังหวะนี้ไปเนี่ยคือปากฉีกเลยนะครับ
เพราะว่าเจ้าตัวดัดฟันอยู่ด้วย ยี่สิบสี่ เข็มนะครับ
ทีมงานเราไม่เอาภาพมาให้ดูนะครับเพราะว่ามันหวาดเสียวจริง
ก็ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยตอนแรกก็แชร์กันเยอะตอนนี้ก็เริ่มจะหยุดแชร์กันแล้วนะครับ
มีการเซ็นเซอร์แผลด้วย โอ้โหนี่คือเหตุการณ์ที่ถือว่าหนักมากในวงการฟุตบอลไทยช่วงหลัง
เพราะไม่ได้เกิดนานแล้วนะครับ เนี่ยครับปรีเข้าไปเลยครับ
คือจงใจเลยครับจังหวะนี้หลังจบเกมไม่นานครับ
ต้นสังกัดของอิสราเอลก็คือบางกอก เอฟ ซี นะครับคนชุดแดงเนี่ยแหละครับ
ก็ประกาศยกเลิกสัญญากับเจ้าตัวทันทีครับแล้วก็ระบุว่าสโมสรเองเนี่ย
แสดงจุดยืนไม่สนับสนุนการกระทำที่ไม่มีน้ำใจของนักกีฬาทุกรูปแบบ
รวมถึงการใช้ความรุนแรงในสนามก็ขอยกเลิกสัญญานักเตะ
ก็คือนายอิสระเรศน้อยใจบุญเนื่องจากเป็นการทำผิดร้ายแรงต่อเพื่อนร่วมอาชีพและสโมสร
ก็มีผลทันทีเลยซึ่งสโมสรขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และจะทำทุกวิถีทางไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ จากนั้นอิสราเอลนะครับ
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กขอโทษซึ่งหากมองโดยรวมคือการขอโทษโดยทั่วไป
แต่ดันมีประโยคหนึ่งที่เขียนไว้ว่าเจ้าตัวคงรู้ว่าเขามาเตะผมใน จังหวะสองก่อน
ทั้งที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเนี่ยนำ สามศูนย์ แต่เขาขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว
ท้ายแฟนบอลก็ต่างตั้งคำถามว่าอิสราเอลเนี่ยรู้สึกผิดจริงหรือเปล่า
เป็นต้นเรื่องอย่างไรก็ตามนะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับกว่าได้
อิสราเอลก็มีการ ลบโพสต์ตกแต่งโพสต์ดังกล่าวออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนทางสโมสรน้อยกรุงเทพครับได้ออกมาแถลงการอาการของนักเตะเนี่ยครับ
ต้องเซ็นเซอร์แผลหน่อยนะครับคือมันมันฉีกเลยอะครับ
ซึ่งก็แน่นอนนะครับเย็บถึงยี่สิบสี่เข็ม
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐก็สอบถามไปยังอาจารย์อเนกนะครับ
ผู้ช่วยผู้จัดการทีมก็ได้ความคืบหน้านะครับ
เบื้องต้นทางผู้ปกครองของสุภสรรได้ดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างเต็มที่
ซึ่งนะครับสโมสรได้เข้านะครับไปแจ้งความตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ในเวลาหนึ่งทุ่มเป็นที่เรียบร้อยนอกจากนี้ก็ต้องรอเช็คนะครับ
ว่าต้องมีการศัลยกรรมบาดแผลเพิ่มเติมหรือไม่
เพราะว่าแผลเนี่ยค่อนข้างใหญ่พอสมควร
อย่างไรก็ตามนะครับทางตำรวจเองก็จะนัดสอบปากคำทางสุภสรร
ในวัน วันพรุ่งนี้เวลาสิบโมง

จังหวะสับสอกของอิสราเอลเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นประเด็นร้อนในเพียงแค่บ้านเราเท่านั้น
ดังไกลในแง่ลบไปเลยครับถึงอังกฤษ
สื่ออังกฤษเนี่ยก็ยังมีสื่อจีนด้วยสื่อเวียดนามสื่อโปแลนด์สื่อฟินแลนด์
และอีกหลายประเทศในยุโรปนะครับตีข่าวเรื่องนี้
ต้องรอเช็คว่าก็แน่นอนนะครับต้องมีการศัลยกรรมบาดแผลเพิ่มเติมหรือไม่
เพราะว่าโอ้โหแผลใหญ่แล้วก็แน่นอนนะครับดรปัทมา
ซึ่งเป็นประธานสโมสรก็จะเข้าไปเยี่ยมดูอาการต่อครับ